ผู้ชายคนหนึ่งขับรถพาแฟนไปเที่ยวบ้านที่ประจวบรวมทั้งมีญาติด้วย
ขับขับอยู่มีเสียงปุ๊บ แต่ก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะรถเราหรือเปล่า ค่ะ
สักพักหนึ่งมีรถกระบะขับตามมาบีบแต่บอกไฟไหม้ไฟไหม้
รถไฟไหม้ไม่รู้ตัวคุณผู้ชมโชคดีมีคนบอกทำให้รอดตายมาได้

ดูสิแล้วถ้าเกิดว่าช้ากว่านี้อาจจะไม่ปลอดภัย

นะฮะก็สุดท้ายต้องจอดข้างทางเพราะไฟมันไหม้แบบนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันเอาถังเอาอุปกรณ์มาช่วยกันดับเพลิงที่ไหม้
รถเก๋งสีบรอนคันนี้จอดอยู่ริมถนนพระรามสองขาล่องใต้
ในพื้นที่ตะบนบางแก้วอำเภอเมืองสมุทรสงคราม
นะฮะกว่าจะดับเสร็จก็ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ

นะครับคนขับรถคือคุณชัชวานบอกว่าขับรถพาแฟนกับญาติรวมสี่คน
จะไปพักผ่อนเที่ยวปีใหม่กันที่ประจวบ
พอมาถึงตรงนี้มีเสียงคล้ายระเบิด

ไม่ได้มีกลิ่นหรือว่าไฟอะไรขึ้นมา

มีกระบะขับมาบีบแต่ตะโกน
ไฟไหม้ไฟไหม้แล้วแฟนสาวเริ่มได้กลิ่นน้ำมันเข้ามา นะฮะ นั่นไง
ก็เลยเอาจอดข้างทางพอจอดปุ๊บมาเลยครับ
ด้านหน้ากระโปรงรถไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเลย
ทุกคนต้องรีบลงจากรถแป๊บเดียวเพลิงลุกไหม้ทั้งคันแบบนี้
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าไอ้สายน้ำมันมันน่าจะรั่ว
นะฮะแล้วก็มันก็ระเบิดขึ้นมาเพราะว่ามันมีกลิ่นน้ำมันเข้ามาที่บริเวณห้องโดยสารผ่านช่องแอร์ด้วย
พอมีความร้อนสะสมสะสมมันก็เลยเกิดเป็นประกายไฟ
โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเห็นไหม
ด้านหลังเขามีถังแก๊สด้วยน่าจะเป็นความขัดข้องของระบบแก๊สกับน้ำมันหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
แต่ว่าเขาปลอดภัยแต่ว่าก็ไม่ได้กลับไปฉลองปีมงปีใหม่อะไรกันนะครับ